ไปว่าไม่ใช่แค่งูเห่างูจงอางเท่านั้น
ยังมีงูเหลือมงูปลิงงูเขียวหางไหม้
อีกหลายสารพัดงูที่จะเข้ามาในบ้านเรา
บ้านเราอยู่ติดสวนสัตว์เหรอทำไมงูมาเยอะจัง
มันเป็นหน้าฝนช่วงนี้งูมันก็อาจจะมาหาที่ที่แบบว่าปลอดภัยสำหรับมัน
ติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์
ไปอ่านเจอคำแนะนำนี้มาก็เลยสรุปมาให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันง่ายอะค่ะ
วิธีป้องกันการที่จะปะทะกับงู

เลี่ยงงานเดินในที่แคบตามโพรงไม้หรือบริเวณที่มีน้ำขังหรือย่ารกสูง
อันนี้เป็นการสันนิษฐานว่ามันน่าจะอยู่แถวนั้นแล้วก็เลี่ยงซะอันนี้ปลอดภัย
อย่างที่สองคือต้องจัดการบริเวณบ้านหรือที่อยู่อาศัยของเรา
อย่าให้มันรก นะไม่ใช่แค่ต้นไม้ใบหญ้าเท่านั้นข้าวของเครื่องใช้ก็ตามนะคะถ้าหากว่ามันเป็นที่ซุกซ่อนของมันได้มันก็อาจจะแอบเข้ามาอย่างที่เราเล่าข่าวบ่อย ๆสามนะคะถ้าหากจำเป็นจะต้องเดินลุยน้ำเดินลุยไปตามที่ที่มีน้ำขังอะไรแบบนั้นอืม ครับ เออ
ก็ใส่รองเท้าหุ้มส้นรองเท้าบูธอะไรอย่างนี้ก็ได้
เพื่อความปลอดภัยเกิดไปเหยียบเอางูเงี้ยวเขี้ยวขอ
อาจจะไม่ใช่แค่งูอย่างเดียวตาขาบหรือตัวอื่นอื่น
อันนี้ก็อาจจะเป็นอันตรายนะคะครับข้อสี่ก็คือหลีกเลี่ยงการขุดคุยก้อนหินขอนไม้
หรือเอามือไปซุกซนไปรื้อไปแห่ในโพรงแคบคุณชนะ
อย่าไปทำแบบนั้น ค่ะ เอออย่าทำนะคุณ
คือ อยากจะรู้ ตอนเด็ก เอออยากจะรู้ก็เอามือล้วงเข้าไป
อันนี้คุณพูดถูกนะบางทีเด็กไม่รู้ไงหรือเขากำลังเล่นอย่างนี้
อันนี้ผู้ปกครองก็ต้องสอดส่องดูแลบางทีเตือนอะไรเรื่องรู้อยู่แล้ว
บางทีมันก็เป็นเรื่องที่รู้แหละแต่ว่ายังทำไงเนี่ยเหมือนคุณชนะเลย
รู้แล้วยังชอบทำอีก นั่นแหละนั่นแหละคุณ ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำเราเนี่ย
จำต่อข้อที่ห้าคุณชนะถ้าเจองูแล้วจะห้ามว่าอย่าตกใจก็ห้ามกันลำบาก
ยากยากตกใจได้แต่ต้องตั้งสติแล้วก็อยู่ห่างซะ
จากนั้นโทรเลยค่ะกู้ภัยเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เขามาช่วยจับนะคะ
และข้อหกถ้าหากว่าเจองูกัดจริงคือโดนแล้วโดนเข้าจริงแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว
ก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะคะแล้วค่อยส่งโรงพยาบาลหรือไปหาคุณหมอ
วิธีการประถมพยาบาลคุณจะเอาไหม ก็ง่ายมากเลย เพราะว่าคุณชนะไปสถานสวภา
คุณโดนงูกัด โดนงูกัดที่ ข้อเท้า
เอางี้เอาแบบสาระเพราะว่าเราขำกันไปหลายรอบแล้ว
ดึงให้แบบว่ามันแน่นอันนี้บอกเลยไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปทำขนาดนั้นล้างน้ำให้สะอาด
สิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาบอกมาจริงล้างน้ำให้สะอาด

ใช่เลยครับแล้วคุณอย่าไปขยับจุดที่โดนฉกโดนกัด

เดี๋ยวพิษมันจะไอ้นี่กระจายไปทั่วแต่มันไม่ถึงขั้น

แต่ล้างให้สะอาดแล้วอย่าขยับเยอะมาก
รีบไปหาหมอไปหาแพทย์ไปโรงพยาบาลดีที่สุดครับ
แล้วถ้าเกิดว่างูกัดที่เหม่งจ่าย
เบ่งจ่ายก็ต้องเอาเชือกรัดที่ซอยอินธรรมระ
เพื่อป้องกันพิษแล่นเข้าสู่ถนนวิภาวดี